กลับมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวแปลกกันหน่อย
เรารวมมาแล้วโอ้โหสามศาลที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์หนักหนา
เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นสารที่แปลกด้วย
แปลกด้วยเหรอ เออแปลกยังไงไปติดตามจากรายงานครับ

เรื่องราวของความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เป็นเรื่องที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างช้านาน
คนก็จะไปกราบไหว้ขอพรกัน
ทั้งหมดนี้เนี่ยดูเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ
แต่มันจะไม่ธรรมดาอีกต่อไปถ้าไปเจอสารแปลกเหล่านี้
เริ่มกันที่ศาลสูงสุดแต่ไม่ใช่ศาลที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลแต่อย่างใดนะครับ
เพราะนี่เป็นสารพระภูมิที่คาดว่าสูงที่สุดในโลกเชียวนะ
อยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีนี่เองล่ะครับ
ตัวเรือนทำด้วยสแตนเลสอย่างดีและเสาก็ทำด้วยเสาไฟฟ้าครับ
ซึ่งเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่า
ฝันว่ามีคนแก่แต่งกายนุ่งขาวห่มขาวมาบอกว่าอยากอยู่บนที่สูง
ก็เลยเป็นเหตุให้จัดทำสารที่สูงที่สุดสูงประมาณสิบเอ็ดเมตรเชียวนะ
ไปต่อกันที่ศาลต่อไปครับกับสารตายายที่เมืองทองธานี
ความแปลกของที่นี่เนี่ยก็คือความเยอะของตุ๊กตาแก้บนนั่นเองล่ะครับ

ลายเรือนหมื่นที่ถูกนำมาวางเรียงรายเพื่อแก้บน
เยอะขนาดนี้เนี่ยถือเป็นเครื่องการันตีว่าที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงครับ
ความแปลกแบบนี้เนี่ยทำให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมรูปแบบใหม่
สายความเชื่อมารวมตัวกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายเลยล่ะครับ
ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ขอพรอยากไปไหว้สารตายายเมืองทองธานีไปได้ทุกวันครับ
คนแถวนั้นการันตีความศักดิ์สิทธิ์ครับ
ปิดท้ายกันที่ศาลในตำนานกับศาลเจ้าแม่ทับทิมผู้ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์หรือศาลประหลัดขิก
ใครกำลังอยากมีความรักอยากร่ำรวยอยากมีบุตรก้าวเท้าและเดินมาที่นี่ได้เลยล่ะครับบ้านปาร์คนายเลิศแห่งนี้ครับ
แต่ปัจจุบันครับก็ได้มีการเนรมิตปรับปรุงและย้ายพื้นที่แล้วล่ะครับส่วนศิวลึงที่เคยมีอยู่มากมายก็ถูกฝังลงอยู่ในดินเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ที่นี่เนี่ยถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในการขอพรด้านความรักความร่ำรวยและการมีบุตรเห็นได้จากดอกกุหลาบเครื่องสำอางเครื่องประดับที่ถูกถวายไว้บนศาลแห่งนี้พอจะเป็นเครื่องการันตีได้ว่าสมหวังจริงๆส่วนศิวลึงนั้นส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มีลูกยากเขาก็จะมาขอพรกันที่นี่ล่ะครับ
มหวังกันกี่รายกี่รายก็นำศิวลึงมาแก้บนกันแม่นไม่แม่นได้ไม่ได้ก็ดูจากจำนวนศิวลึงที่เคยมีตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเอาเองละกันครับ